มีหนุ่มใหญ่วัย สี่สิบ ปีค่ะ ไปเบิกเงินที่ธนาคาร
เจ้าหน้าที่ของธนาคารก็บอกว่าเบิกไม่ได้เงินยังไม่โอนเข้ามาเงินไม่พอคุณไม่สามารถเบิกเงินได้
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะเนี่ยค่ะกระจกพังแบบนี้
นี่คือกระจกธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสหไทยพลาซ่านครศรีธรรมราช
ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเลยนะคะ
ชาวบ้านก็มุงดูกันเลยว่าโอ้โหกระจกแตกเสียหายพังทั้งบานแบบนี้
พนักงานของธนาคารไทยพาณิชย์ก็ตกใจหยุดให้บริการประชาชนเลยนะคะ
เพราะว่าตกใจมากประตูพังแตกละเอียดแบบนี้เลยค่ะ
ประตูเป็นประตูทางเข้าเลยนะคะเศษกระจกนิรภัยก็แตกเสียหายทั้งบาน

สอบสวนพนักงานธนาคารไทยพาณิชย์ก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายปรัชญาหยุดละอายุ สี่สิบ ปี

เข้ามาขอเช็คยอดเงินในบัญชีเพราะว่าเพื่อนบอกว่าเนี่ยเพื่อนโอนเงินมาให้แล้ว
นายปรัชญาเข้ารับบริการรอบแรกในช่วงเวลาบ่ายสามโมง
เงินยังไม่เข้าบัญชีก็ไม่เป็นไรกลับไป
กลับเข้ามาอีกครั้งหกโมงเย็น
พนักงานก็บอกว่ายังไม่มีเงินโอนมาเลย

แล้วก็พนักงานของธนาคารบอกว่าอาการของนายปรัชญาเหมือนเมาหน่อย
เหมือนมึนเมาพูดจาเสียงดังวนไปวนมา

ผลักประตูนิรภัยแต่ไม่ได้ผลักปกติค่ะ
ผลักจนประตูแตกอะค่ะคุณผู้ชมค่ะนึกภาพดูว่าเขาผลักขนาดไหน
ประตูแตกทั้งบานเลยนะคะแล้วก็เดินไปที่รถจักรยานยนต์ของตัวเองที่ขี่มา
แล้วก็ขี่รถหลบหนีไปเลยไม่สนใจประตูที่แตกเลยนะคะ
ตำรวจก็เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุสอบสวนพนักงานอย่างละเอียด
แล้วก็จะเร่งติดตามตัวนายปรัชญามาดำเนินคดีต่อไปค่ะ